อย่าลืมค่ะอีกหนึ่งอย่างที่ต้องกลัวเช่นเดียวกันนะคะ
หมอกใช่ไหม ไม่ใช่
ฝุ่นควันทั้งนั้นเลยนะคะต้องระวังรักษาสุขภาพกันด้วย
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าอากาศมันเริ่มเย็นบางครั้งเนี่ย
มันจะกดให้ฝุ่นเนี่ยมันต่ำลงมาแล้ว ค่าโอ้โหค่าฝุ่นนี่คือสูงมากวันนี้นะ อากาศปิด
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะประมาณเก้าโมงกว่าๆค่าฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานครประมาณสองร้อยหกสิบเจ็ดโอ้โห

ใช่ค่ะเราอาจจะไม่เคยเห็นสิ่งนี้ตื่นมาดูสีแดงเราก็ว่ากลัวแล้ว
วันนี้เป็นสีม่วงค่ะเป็นสีพิเศษไม่ใช่สีวันเสาร์นะคะ
นี่คือค่าอันตรายเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมนะคะ
พูดคุยกันเข้ามาตอนนี้พื้นที่ของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้าง

ค่ะ อะ แล้วเรื่องของสถานการณ์โควิดเราก็ต้องติดตามกันต่อ
เพราะวันนี้มีแถลงเรื่องของผู้เสียชีวิตเพิ่มในกรุงเทพหนึ่งคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะของผู้ติดเชื้อนอกจากนี้ค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นยังเป็นหลักสองร้อยอยู่เหมือนเดิมนะคะ
วันนี้สองร้อยสามสิบรายด้วยกันค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะคะได้แถลง
สถานการณ์โควิด สิบเก้า พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อยสามสิบ ราย
เป็นผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ ยี่สิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเก้า รายค่ะ
แบ่งเป็นการเฝ้าระวังและบริการ แปดสิบสาม ราย
และคัดกรองเชิงรุกในชุมชนหนึ่งร้อยยี่สิบหกราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมในประเทศตอนนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ราย
วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะหนึ่งศพ
ยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบศพค่ะ
ส่วนรายละเอียดผู้เสียชีวิตรายที่เจ็ดสิบเป็นผู้ชายอายุหกสิบเจ็ดปี

เนื่องจากอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
มีประวัติไปที่สถานบันเทิงช่วงกลางคืนของ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม และ ยี่สิบสาม ธันวาคม
ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องต้องมีข้อกำหนดให้ปิดสถานบันเทิง
จากนั้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเริ่มมีอาการเลยค่ะ
ไข้ไอมีเสมหะมีน้ำมูก
ถัดมาสองวันค่ะยี่สิบเก้าธันวาคม
ทราบข่าวว่ามีพนักงานสถานบันเทิงในกรุงเทพติดโควิด สิบเก้า
ก็เลยไปตรวจดูแล้วอาการมันใช่นะคะ
ทราบผลค่ะว่าติดเชื้อก็คือวันถัดมาสามสิบธันวาคม
เข้าโรงพยาบาลทันทีจนกระทั่งนับมาเลยนะคะสิบห้าวันนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาคมจนถึงสิบสี่มกราคมปีนี้
ผู้ป่วยปอดอักเสบอาการแย่ลงเหนื่อยมากขึ้น
ปอดนี่มีการอักเสบที่มันรุนแรงมากขึ้นเรื่อย
มีโรคแทรกซ้อนนะคะคือไตวายเฉียบพลันและเสียชีวิตค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่ไปจุดเสี่ยงมานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันต่างสถานบันเทิงต่าง

ก็หลีกเลี่ยงไปได้ก็จะดีกว่าด้วยนะคะ
เพราะว่าคืออากาศมันปิดเนี่ยมันก็วนเวียน
มันก็ง่ายต่อการที่จะมีการแพร่เชื้อต่อกัน